รองสมุหราชองครักษ์นะครับพร้อมกับประชาชนทุกหมู่เหล่า
ก็ร่วมกันจัดพิธีบวงสวงพระบรมราชานุสวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
เนื่องในวันคล้ายวันมีชัยชนะ เหนือพระมหาอุปราชาในสงครามยุทธหัตถีครับ
พลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์นะครับ พร้อมด้วยนางกุลิศราบุญทัพภริยานะครับ
เป็นประธานประกอบพิธีบวงสวงวางพวงมาลาพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เนื่องในวันคล้ายวันชัยชนะของสมเด็จพระนเรสวนมหาราชครับ
ที่ทำสงครามยุทธหัสถีสู้รบกับกองทัพของทหารพม่า
ซึ่งยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาหมายจะชนะศึกในครั้งนั้น
โดยสมเด็จพระนเรศวรนั้นทรงฟันด้วยพระแสงคองาวนะครับ
ถูกพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง
ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนับว่าพระองค์เป็นผู้ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อ
ประสบกรณิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้
ด้วยการเสียสละความสุขส่วนพระองค์ร่วมกับพระอนุชาสมเด็จพระเอกาทศรส
และสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาในการปกป้องรักษาและกอบกู้เอกราชของชาติไทยครับ
ให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขมาตราบเท่าทุกวันนี้
เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปสมเด็จองค์ประถมบรมพุทธชินราชนเรศวร
มูลนิธินักรบไทยไซทองเทพนิมิตรจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมทั้งได้มีการมอบเงินช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ทุกพลภาพนะครับ
จำนวน สามสิบ คน รายละ ห้าพัน บาทครับ